คุณผู้ชมค่ะเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย
เราพึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวได้ตัวเดียวจริงเลย
ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกลงทุนภาครัฐภาคเอกชนการบริโภคภายในประเทศ

ที่การสภาพัฒน์บอกว่าจะโตแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง
แปลว่าอะไรเศรษฐกิจกำลังถดถอยไม่ได้พูดเองนะคะ
เป็นตัวเลขจริงที่ออกมาจากสภาพัฒน์
สะท้อนได้จากอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ตัวเลขของโรงงานทยอยปิดตัวลงเรื่อย
ถ้าเป็นแบบนี้สีแงแก่ค่ะเศรษฐกิจประเทศไทยนะคะ

เพราะเมื่อวานนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
พบว่าในส่วนของออฟฟิศพนักงานยังคงทำงานเป็นปกติ
แต่ในส่วนของโรงงานที่เป็นสายการผลิตพนักงานบางส่วนได้หยุดทำงานไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำงานอีกครั้งคือจันทร์หน้า
ที่กลับมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเดินเครื่องต่อนะคะหมายความว่าเก็บงานที่เหลือให้เสร็จ
ใครที่อยู่ในห่วงโซ่การผลิตเนี่ยพนักงานออฟฟิศพนักงานในเรื่องของการผลิต
ท่านอาจจะตกงานหรือเปล่านั่นสินั่นสิน่าเป็นห่วงนะคะ
ประเด็นหนึ่งที่มีคนจับตากันมากที่สุดเลยก็คือรถยนต์เชฟโรเล็ตที่ค้างสต๊อกสต็อกอยู่เนี่ย
สักประมาณ สี่พัน คันจะทำยังไงจะดำเนินการยังไง
หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณขามีการแห่คืนใบจองกันเยอะเลยทีเดียว
มีการคาดการณ์กันนะคะว่าแนวทางหนึ่งที่เชฟโรเลตจะทำก็คือการลดราคาจำหน่ายลง
เพื่อให้สามารถระบายสต๊อกได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าที่ผ่านมาเชฟโรเลตเนี่ยก็มีการจัดแคมเปญ
ด้านราคาอย่างต่อเนื่องมาอยู่แล้วนะคะล่าสุดในโลกออนไลน์ค่ะมีการแชร์ข้อมูล
แคมเปญลดราคารถในสต๊อกลงนะคะ ตั้งแต่ร้อยละยี่สิบถึงห้าสิบ
กันว่าจะมีการประกาศแคมเปญเร็วนี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเพิ่มเติมค่ะไปที่เชฟโรเล็ตประเทศไทย
ซึ่งก็ไม่ได้ปฏิเสธกระแสข่าวนี้นะคะแต่บอกว่าตอนนี้ยังให้รายละเอียดไม่ได้
เพราะจะต้องมีการประชุมหารือกับผู้จัดจำหน่ายหรือว่าดิวเลอร์ก่อน
ในการกำหนดแนวทางหรือว่าวางเกณฑ์ต่างให้ชัดเจน
แต่ก็ยอมรับว่าจะมีการออกแคมเปญเรื่องของการส่งเสริมการขายหรือโปรโมชั่น
ครั้งใหญ่ออกมาภายในต้นเดือนหน้า และรู้สึกดีใจที่ยังมีคนสนใจต้องการซื้อเชฟโรเลตต่อไป
แต่ถามว่าซื้อแล้วเรื่องของอะไหล่รถอะเรื่องของการบริการหลังการขายอะ
รวมถึงเรื่องของการจัดจำหน่ายนับร้อยแห่งที่ยังคงให้บริการตามปกติ
เศรษฐกิจไทยเป็นแบบไหนดูเอาเองละกันนะคะ